เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวยังไงให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ล่าสุดมีงานวิจัยออกมาด้วยนะคะ เป็นการวัดผลกระทบของการเลี้ยงสัตว์ที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
หรือการเลี้ยงสัตว์ที่มีการผลิตคาร์บอน หรือว่ารอยเท้าคาร์บอนมากน้อยแค่ไหนต่อปี เพื่อเป็นการประเมินการเลี้ยงสัตว์ให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ
โดยงานวิจัยชิ้นหนึ่งค่ะพบว่าแมวหรือว่าหมาทั่วประเทศเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นประชากรของประเทศใดประเทศหนึ่ง
หมาที่มีขนาดธรรมดาเนี่ยนะคะจะมีรอยเท้าคาร์บอนหรือว่าการผลิตคาร์บอนอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมต่อปีค่ะ
ในขณะเดียวกันแมว แมวเองก็จะมีการผลิตคาร์บอนโดยเฉลี่ย สามร้อยสิบ กิโลกรัมต่อปี
โดยยิ่งสัตว์มีขนาดใหญ่เท่าไหร่ กินเนื้อปริมาณมากเท่าไหร่ รอยเท้าคาร์บอนก็จะยิ่งขนาดใหญ่เท่านั้นนะคะ
อย่างเช่นไอตัวหมาพันธุ์ร็อกไวเลอร์ก็จะมีความต้องการอาหารมากกว่าปอมเมอเรเนียน
เพราะฉะนั้นก็จะมีการผลิตรอยเท้าคาร์บอนมากกว่า
ส่วนแมวเองก็จะมีรอยเท้าคาร์บอนน้อยกว่าหมานะคะ
เนื่องจากว่าผลวิจัยพบว่าแมวมีขนาดตัวเล็กกว่า แล้วก็มีความต้องการเนื้อสัตว์น้อยกว่าค่ะ
ส่วนใครที่เป็นทาสแมวรักในการเลี้ยงหมาหรือว่าสัตว์ชนิดอื่นๆตามบ้านเรือน
เดี๋ยววันนี้มีวิธีการในการแก้ปัญหา หรือว่าเป็นการลดปัญหาเรื่องของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อีกด้วย
ง่ายเลยนะคะธาตุแมวทั้งหลายเปลี่ยนค่ะหรือว่าซื้ออาหารจากแหล่งที่ยั่งยืน
เปลี่ยนอาหารเปียกให้เป็นอาหารแห้ง มีการจัดการกับของเสียให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
รวมทั้งอาจจะมีการใช้ทรายแมวหรือว่าถุงมูลสุนัขที่มีการย่อยสลายได้ง่าย
เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นนอกจากรักสัตว์แล้วต้องรักโลกเพื่อให้โลกรักเราด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ